ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา
เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่า
น้องจอกออยู่เทียงนา
เบิ่งเขาย่างผ่านไป
ก็ต้องยอมรับเลยว่าร้องดีเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ นะคะแรงไม่ตกเลยอะเสียงดีมากนะ
เสียงดีนะฮะแต่ก็ขอให้เนื้อเพลงถูกต้องหมด
ก็จะเป็นประโยชน์ในรายการของเราอย่างยิ่ง
เคยร้องเพลงตัวเองแล้วตื่นเต้นขนาดนี้ไหมครับ

แล้วอันนี้เป็นไงมั่งกดดันไหม ก็มากครับ
ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรครับก็โยนใหม่หน้าเวทีอย่างเดียว

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณแซคชุมแพรร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

ลุ้นจนกระโดดตัวลอยเลยนะน้องเอมอะนะ

ต้องดีใจสิลูกนะเพราะว่าร้องได้ในเพลงนี้

คำแพงนะครับของคุณแซคชุมแพรก็ถือได้ว่าเป็นเพลงเปิดตัว
สร้างชื่อให้กับแซคชุมแพรในวงการนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็น

ถือว่าเป็นเงินไม่น้อยเลย
ก่อนจะมาถึงปีที่มันเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการพัดภาคและสูญเสียทุกอย่างในชีวิต
ก่อนหน้านั้นนะคะอยู่กันครบพ่อแม่ลูกชีวิตมีความสุขไหมคะครอบครัวพี่โบ

เขาเป็นคนขยันค่ะ เป็นคนอดทนเก่งค่ะ
ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไหม

ตอนนั้นสามีคุณโบทำงานอะไรครับ
ช่วยกันขายทีวีมือสองค่ะ

ฐานะตอนนั้นถือว่าพอมีพอกินอยู่

แต่มันก็ผ่านไปซะเฉยช่วงเวลาแห่งความสุขพี่โบค่ะ

ณวันที่ล้มป่วยตอนที่สามียังอยู่เห็นบอกสามีดูแลดีมากเลยใช่ไหมพี่โบ

คอยป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ค่ะ
และให้กำลังใจด้วย
ใช่ค่ะ คือว่าเขาให้กำลังใจว่ายังไงต้องหายเราต้องสู้ค่ะ
และระหว่างที่เราจะหายจะหายเนอะกลับกลายเป็นว่าเขาต้องมาจากไป

เยอะมากค่ะมันยิ่งท้อลงค่ะ
พี่โบอันนี้ถามกันด้วยความสัดจริงนะ

ถ้าไม่มีลูก พี่โบอยู่ไหวไหม
ไม่ไหวค่ะ ตายตั้งแต่รู้ว่าเขาตายแล้วค่ะ

เคยค่ะ แต่ว่ามองเห็นลูกแล้ว ทำไม่ได้ค่ะ
ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้
หมอบอกไหมคะว่าสามารถดีขึ้นได้กว่านี้อีกไหม
หมอบอกว่าสามารถดีขึ้นได้ค่ะ
ทีนี้ด้วยที่เราเห็นพี่โบเป็นแบบนี้
ตัวเองก็ดูแลตัวเองแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วมีลูกเล็กอีกสองคนที่จะต้องเลี้ยงดู
พี่โบจัดการยังไงคะเด็กกำลังสนเลยวิ่งตามไม่ทันแน่
ก็คืออย่างน้องคนโตก็อาศัยให้เขาไปโรงเรียนค่ะ
ก็เลี้ยงได้แค่คนเล็กค่ะ
บางครั้งก็ฝากย่าค่ะ
แต่คือก็อยู่ไกลกันค่ะ

สมมุติว่าเอมไปโรงเรียนแล้วออมเขาอยู่กับพี่โบ
หาข้าวหาปลาในช่วงระยะเวลาแรก
ที่พี่โบยังไม่แข็งแรงเท่าตอนนี้
ทำยังไงให้มันผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้พี่โบ
ก็อย่างน้องออมก็ กินนมชงนมก็ใช้เท้าบ้างค่ะขาบ้างค่ะ
ทอดไข่ก็หั่นหรือหั่นอะไรก็ช้าบ้างค่ะเหยียบบ้างค่ะ

แต่ถ้าน้องเอมอยู่ก็จะช่วยจับหั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เอมรักคุณแม่ไหมลูก

ทอดไข่ได้ด้วยเหรอปีนี้เอ็มอายุเท่าไหร่

ทอดไข่ได้เหรอเก่งจังเลยต้องปรบมือให้นะเนี่ย
จากทอดไข่แล้วช่วยแม่ดูน้องไหม ทำอะไรให้น้องบ้างอาบน้ำน้องได้ไหม
ให้น้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องอาบน้ำให้น้อง

ล้างตูดให้น้อง แล้วอะไรอีก

ใส่แพมเพิร์ตให้น้องป้อนข้าวให้น้องด้วยไหม?

น้ำให้น้องด้วยเก่งจัง
ก็เป็นเรื่องที่ พอเหลือคุณแม่คนเดียวแล้วก็เห็นใจนะคุณโบคนเดียวเนี่ย
ก็ปีนึงนะคุณป่าตั้งรับแทบไม่ทันเลยอะครับ
มันปุ๊บปับจากคนปกติ
ก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่อยากจะให้เกิดกับใครนะครับเรื่องแบบนี้
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหาทางแก้ไข
หาทางช่วยเหลือเยียวยากันไป
และวันนี้ค่ะครอบครัวพี่โบนะคะก็มาอยู่กับเราแล้ว
ซึ่งมีคุณแซคชุมแพรนะคะเป็นตัวแทนของครอบครัวพี่โบ
ที่จะมาร้องเพลงให้เนื่องด้วยพี่โบเนี่ยไม่สามารถร้องเพลงได้อย่างแน่นอนนะคะ
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณในความใจบุญของคุณแซคด้วย
ร้องไปแล้วผ่านเพลงที่สองมาแล้วเนาะ
คือตอนนี้มีเงินสะสมอยู่แล้วเท่าไหร่ฮะสองหมื่น
เพลงหน้าสี่หมื่นค่ะคุณแซค
ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวช่วยถือว่าสถานการณ์ดีนะ
ความกดดันของแซคตอนนี้เป็นไงบ้าง?
ครับก็เหมือนเดิมครับ เท่าเดิมครับผม เท่าเดิม

เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับก็มาถึงเพลงที่สาม
เพลงนี้สี่หมื่นบาทอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

อ๋อไปก่อน
ได้

เพลงนี้ไหมครับ

มาร้องอยู่แต่ว่าผมแบบ

มัยนู้นตั้งแต่ผม

เพลงบังคับบังคับชายเลยนะ

อย่างสูงเลยเพราะว่าเราร้องแปลงเนื้อเหรอร้องยังไงอะ
แปลงมันเป็นเนื้อแบบพอจะออกอากาศได้ไหม?
จะเอาเลนส์ใหม่หมดครับ

สามารถแปลงเนื้อแปลงอะไรได้เยอะแยะนะครับ

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ
เพลงเก่งของคุณคือแผ่นที่สองนะครับ
นอกนั้นเลือกได้หมดเลยครับแผ่นที่๑แผ่นที่สาม สี่

แผ่นที่หนึ่งนะครับ ก็คือ
ได้ ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
โอเค แม่ ดวงดีจริง สมคำล่ำลือ
ท่อนไหนครับที่แซคคิดว่ามีปัญหาครับแซค ท่อนสอง

โอแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมาเอามาตอน

เพราะว่าเราเล่นอย่างนี้ไว้ใช่ไหมเราก็เลยกลัวติดใช่ไหม

อีแม่มะพร้าวเนื้อตัน

พอทราบว่าอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเปรียบเปรียบ
น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังเตึงเตึงตัง
น้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้า ชีพ
อีแม่มะพร้าวเนื้อตัน
น้องเอ๋ยมามันเอาอิ่มตอนสามสิบ
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบ
ดูเซ ยังสว
อย